มีค่ะดิฉันนำสิ่งนั้นมาให้คุณผู้ชมแล้ว
เป็นเรื่องราวดีของเจ้าของร้านดอกไม้ที่เขาเอามาโพสต์เฟซบุ๊คไว้

ที่มีคนเก็บเงินที่เขาทำหล่นไว้เนี่ยสามร้อยบาท
แล้วก็นำเงินจำนวนนี้ค่ะมันเด็บไว้ข้างรถ

แน่นอนนะคะเรื่องแบบนี้ก็ต้องชื่นชม
เป็นความประทับใจค่ะจากการเปิดเผยของผู้ใช้เฟซบุ๊ค
ชื่อว่าไวรินเปรมปรีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะ
เขาเป็นเจ้าของร้านแก้วการดอกไม้
อยู่ในเขตเทศบาลเมืองท่าข้ามที่พุนพินสุราษฎร์ธานี

แล้วก็มีคนดีในสังคมนำมาเสียบไว้ตรงกระจกมองข้าง

ตอนที่เขาแวะไปซื้อของที่ศูนย์การค้าชื่อดัง
พกเงินสดติดตัวไปหกร้อยบาท
แต่จะชำระเงินค่าสินค้าเอ๊ะหาเงินไม่เจอ

เจอเงินอยู่ในรถในสามร้อยบาท

ตอนแรกเนี่ยนะคะไม่ทันสังเกตว่าเอ๊ะมีอะไรอยู่ที่กระจกมองข้างๆแบบ

แต่ขับรถออกไปได้สักประมาณหนึ่งกิโลเมตร
เหลือไปดูกระจกมองข้างอีกที

ก็เลยเนี่ยค่ะถ่ายรูปแล้วก็นำเรื่องราวดี
ให้ให้รู้ว่าสังคมเนี่ยยังมีพลเมืองดีน้ำใจงามแบบนี้ค่ะ

เพื่อ ดูด้านหลังว่าจะมีเงินหล่นอยู่ใต้รถบ้างหรือเปล่า
ก็ไม่เห็นมีมีเงิน มาติดอยู่ที่กระจกนะครับ
แล้วก็ขับรถมาได้ระยะหนึ่งนะครับ

แล้วก็ถึงกับตกใจว่าเอ้าเงินติดอยู่ตรงนี้เอง

ใช่เพิ่งมาสังเกตเห็นก็ได้ระยะหนึ่งครับ
หลังจากเจอแบบนั้นเรารู้สึกยังไงครับ
ก็รู้สึกดีใจนะครับ
ตื้นตันใจกับคนที่เขาเก็บไว้ให้นะครับ
คือเงินไม่ได้มากมายนะครับสามร้อยบาท
แต่ก็รู้สึกว่า มีค่าพอสมควรนะครับ
แล้วก็รู้สึก คิดว่าเขามีจิตใจไมตรีที่ดีมากครับ
ที่ว่าเก็บไว้ให้นะครับก็คาดไม่ถึงเหมือนกันนะครับ
เนี่ยค่ะเขาเล่าไปด้วยหน้าตาที่แบบ

ดีใจที่ในสังคมยังมีคนดีแบบนี้อยู่นะคะ

แล้วก็อยากเจอคนที่ช่วยเก็บเงินมาคืน
เพราะเชื่อว่าคนดีเป็นคนดีแน่นอน
แสดงความเห็นชื่นชมนะคะพลเมืองดี

หรือไม่ก็ชอบเอาโทรศัพท์วางไว้บนหน้าตัก
อา ใช่ ๆร่วงอืมเวลา ลุก ลงรถนะฮะอีก อย่างหนึ่งที่ต้องระวัง